มาดูข่าวเกี่ยวกับการฝึกโดดร่มบ้าง

มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น
ครูฝึกกับนักเรียนที่เรียนกระโดดร่มนั้น
จะแก้ปัญหายังไงบนท้องฟ้า

กันเออนั่นแหละ กอดเท่ากัน จับกันไว้ จับกันไว้ มือจับกันไว้ เออ
ถ่ายรูปไว้ เออ ลงแบบนั้น ลงแบบนั้น ลงแบบนั้นเลย ขา บีบขาไว้ บีบขาไว้ บีบขาไว้ ขาจะแตก ขาจะแตก ปั๊บ ปึ๊บ เออ เจ็บไหม
คนข้างล่างที่ตะโกนใส่ทรโขง
เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่แบบธรรมดาชิวมากเลย

แต่ต้องชื่นชมฮะทั้งครูฝึกกับนักเรียนพลล่มตำรวจเนี่ย
ที่ร่มเกี่ยวกันอยู่สติดีจริง

คลิปนี้เป็นการฝึกกระโดดร่มจริงนะครับ
ของนักเรียนในสิบตำรวจพลร่มใหม่นะครับ
ณ สนามฝึกค่ายมฤคทายวันที่ชะอำเพชรชบุรีฮะ

ร่มมันจะกางเองภายในสี่วินาที
หลังจากนั้นผู้ฝึกจะต้องควบคุมร่ม
ให้ร่อนลงตามเป้าหมาย
แต่ในคลิปเนี่ยมีร่มอยู่สองอันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
มีปัญหาร่มขาดครับแล้วร่มเกิดหมุนมาชนกันกลางอากาศ
ครูฝึกภาคพื้นดินไหวพลิบดีครับ
ตะโกนใส่เครื่องขยายเสียงแนะนำให้แก้ไขสถานการณ์ตามตามหลักการ
กระทั่งนักเรียนพลร่มตำรวจทั้งสองคนนั้นนะฮะ
ร่อนลงมาในสนามฝึกได้อย่างปลอดภัย

สติเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ

ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเนี่ยมันก็ดิ่งลงมากระแทกพื้นแล้วนะฮะ
ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงฮะ
รอดได้เพราะเชื่อคำครู ของแท้จริงๆนะครับอืม